กลับมาช่วงนี้จะพาไปดูความทุกข์ใจของบ่าวสาวคู่หนึ่งฮะ

อยู่ที่นนทบุรีความจริงมีเลิกแต่งงานกันเมื่อยี่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา

แต่งานที่เตรียมไว้เนี่ยโอ้โหทีแรกเนี่ยใหญ่โต

พิธีเช้าเที่ยงเย็นนะ

จ่ายเงินไปแล้ว จ่ายแล้วด้วย

ก็เลยต้องจัดกันเท่าที่จัดได้ไปก่อน
งานไหนเลิกได้เลิกไปก่อนเอาเท่าที่จัดได้ไปก่อน

แล้วเขาแพลนงานวางแผนล่วงหน้ากันตั้งแต่ต้นปี

ถูกต้องเขาก็เลยโพสต์เรื่องราวเพื่อเป็นอุทาหรณ์

แต่คู่นี้เนี่ยโอ้โหเขาเสียเงินเยอะนะครับ
ก็มีภาพถ่ายสถานที่จัดงานมีข้อความที่เจ้าเบ่านะ
ตัดสินใจโพสต์เรื่องราวนี้เพื่อเตือนบ่าวสาวคู่อื่น
ที่กำลังวางแผนจะจัดงานแต่งงานให้ระวัง
โดยเฉพาะรายเนี้ ยนะ รายอื่นที่ดีๆเนี่ยเขาก็มีเยอะ รุ่นพี่แปด ปีหนึ่งนะคะ
แต่ไอ้พวกฉวยโอกาสหลอกลวงแบบนี้ก็มีนะครับ
โดยเขาบอกว่าเขามีกำหนดจัดงานแต่งงาน
เมื่อวันเสาร์ที่ยี่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมา
มีชื่อก็คือแจมกับกรเป็นสองสามีภรรยา
ความจริงในเฟซบุ๊คเขาบอกชื่อจริงนามสกุลอะไรพวกนี้ไว้เยอะนะ
แจมกับกรเนี่ยรับจัดงานให้
ตกลงกันไว้ว่าจะจัดงานกันที่บ้านสวนแตงไทย
ตั้งอยู่ในซอยวัดตะเคียนถนนนครอินทร์อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งทางบ้านสวนแตงไทยเขาก็ไม่รู้เรื่องเขาก็โดนเหมือนกันเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังด้วยนะครับ
ตกลงพิธีไว้ทั้งเช้าเที่ยงเย็น
ทำสัญญากันเมื่อเก้ากุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมา
โดยแจมกับกร ประสานงานติดต่อกันมาตลอด
เขาก็ทยอยจ่ายเงินค่ามัดจำให้ค่าสิ่งของต่างด้วยจ่ายไปสิบครั้ง
แต่ละครั้งก็หลักหมื่นบาทจ่ายจนครบที่ตกลงกันไว้ห้าแสนบาท
หลังจากทางแจมกับกรเนี่ยเขาเสนอโปรโมชั่นต่างว่าถ้าคุณจ่ายครบแบบนั้นแบบนี้
เดี๋ยวเขาเพิ่มดอกไม้สดเพิ่มไอ้นู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ให้
พอมาถึงยี่สิบเอ็ดธันวาคมจะแต่งยี่สิบสองธันวาคมคุณเขียนมาสอน ค่ะ
โหดมาก ใช่โหดมาก อีกวันเดียวอะ
คือที่หนีหายไปแล้วติดต่อไม่ได้เลยเนี่ย
คือยี่สิบเอ็ดธันวาคมก่อนวันงานที่เขากับเจ้าสาวเนี่ย
ความจริงต้องไปนอนค้างในสถานที่แต่งงาน
เพื่อเดี๋ยวเช้าขึ้นมาก็แต่งหน้าเตรียมตัวเข้าพิธี
ปรากฏว่าติดต่อกับแจมกับกรไม่ได้เลยฮะ
ก่อนวันงานคือวันที่ยี่สิบเอ็ดตอนช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงครับ
ที่ติดต่อไปแล้วเขาก็จะมีข้อความตอบกลับมา
แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนเราก็ติดต่อไม่ได้แล้ว
โทรไปก็ไม่รับแต่เหมือนปิดเครื่องไป
ข้อความไลน์ก็คือไม่ตอบแล้ว
ก็เลยเออไม่เป็นไรก็คิดว่าคืนวันนั้นยังไงต้องไปนอนที่นั่นอยู่แล้ว
ก็เลยเข้าไปครับช่วงประมาณสี่โมงสี่โมงได้ครับ

เข้าไปก็คือเข้าไปที่สถานที่ก็ ประตูบ้านตอนแรกมันปิดอยู่ครับ
แล้วก็เจอป้าเจ้าของบ้านเขาเหมือนเขาออกมาพอดี
เขาก็เปิดให้เราเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เข้าไปดูก็คือเหมือนสถานที่ก็
เหมือนตามที่เหมือนมีส่งรูปให้ดูก็คือมันลานมันก็แบบใบไม้เต็มไปหมดเลยครับคือมันยังไม่เสร็จเออมัน
มันยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับเพราะเขาก็ไม่ได้อัปเดตเราว่าตอนนี้มันมีอะไรให้ถึงไหน
ก็เลยตอนนั้นก็รู้แล้วว่ามันน่าจะน่าจะงานเข้า

ใช่เราก็เชื่ออาจจะมีแบบบางก็ยอมรับบางทีอาจจะเป็นแบบเรื่องการตามเงินบางที
บางทีเขาก็เร่งเราแต่เราก็เข้าใจว่ามันเหมือนกับว่าเข้าใจว่าเป็นในแง่รูปแบบบริษัทเขาอะครับ

เพราะว่าผมกับแฟนก็คือจริงเหมือนก็คือคบกันมานานนะครับก็สิบสองปีแล้ว
เราก็วางแผนเตรียมเงินเราก็พร้อมจ่ายอยู่แล้ว
เราก็เหมือนแบบอยากให้งานมันออกมาดีครับก็เลยเลยพร้อมจ่าย
ก็อาจจะพลาดตรงนี้ด้วย
บางคู่ที่โดนเบี้ยวนะ ยังรู้ตัวล่วงหน้าสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสักเดือนหนึ่งนี่ก็ยังดีนะ

โอ้โห คือทางเจ้าเบ่าเนี่ยบอกว่าตั้งใจจะยกเลิกงานทั้งหมดเลยนะ
เช้าเที่ยงเย็นอะไรที่เตรียมไว้เนี่ยแต่ญาติญาติบอกว่าไม่ได้ยังไงก็ต้องแต่ง
ก็เลยต้องเหลือแต่พิธีเช้า งานยงงานเย็นก็เลยแจ้งแขกเหลือทั้งหลายว่าต้องกราบขออภัยขอยกเลิกไป
แต่เหลือแต่เช้ากันเนี่ยที่จัดพิธีกันเนี่ยเพื่อจะแต่งงานกันให้ถูกต้องตามประเพณีเนี่ย
โดยเจ้าบ่าวบอกว่าตอนแรกคิดว่าแจมกับกรเนี่ยคือเจ้าของสถานที่ที่เขานัดจะจัดงานแต่งงานด้วยนะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ไปถึงสถานที่เพราะว่าจะต้องไปเข้าพักเตรียมตัวล่วงหน้า

ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ให้ด้วยนะครับ
ทางญาติญาติก็เลยเอ้ายังไงก็ต้องจัดอะซึ่งทางคุณป้าเจ้าของสถานที่นี่เขาก็ใจดี
เขาเอาอย่างนี้ไหนก็โดนหลอกแล้ว แล้วก็รู้ประวัติคู่นี้ดีนะ

ใช่แต่ฝ่ายบ่าวสาวก็ต้องหาอุปกรณ์หาข้าวหาของเตรียมงานใหม่หมด
ก็ต้องเสียเงินเพิ่มในการจัดงานไปอีกหนึ่งแสนสามหมื่นบาท

เราส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปค่ะ คุณระวีการแก้ววิจิตรนะคะ ไปที่สถานที่จัดงานที่เจ้าบ่าวให้ข้อมูลก็
แค่ออร์แกไนซ์นี่แหละ เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยน้ำมนต์เล่าให้ฟังว่า เธอก็อยู่นะ
เพราะแจมโทรไปสั่งเอาไว้ว่าทำความสะอาดสถานที่ให้หน่อย
มาแจมกับกรเคยบอกให้ทำความสะอาดบ้านหลังนี้แต่ไม่จ่ายตังค์อะ
อ๋อเลยฮะ เออไม่จ่ายเงินตั้งหลายครั้งรวมๆแล้วเนี่ยสี่หมื่นกว่าบาทนะ
ยังไม่เคยได้เงินเลยอะบอกไม่อยากจะทำความสะอาดให้เลยอะ
งานในวันนั้นน้ำมนต์บอกว่าตอนแรกก็คิดว่าแจมกับกรมาแล้วเพราะว่าปกติจัดงานแต่งงานทีไร
สองคนนี้ก็จะมานอนที่บ้านนี้ แต่พอใกล้เวลาจัดงานน้ำมนต์บอกเดินไปดูที่ห้อง ครับ
ไม่เห็นมีใครเลย ก็เลยไปบอกกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปว่าเขาไม่อยู่แล้ว
ตอนนั้นเขาเข้ามาแล้วก็เขามาทำคุณแจมว่าถ้าว่าไม่คุณแจมเขาไม่อยู่แล้ว
ก็เขาก็ร้องไห้กันเลย บอกว่าเตรียมมาสุด เตรียมมาหมด
คนจะมางานนี่บอกหมดทุกอย่างแล้ว
เรามากันวันนี้จะมาแต่งงานแล้ว
ว่าเขาไม่อยู่แล้วสี่หมื่นยังไม่ให้ค่ะ แล้วเขาบอกเขาบอกว่าอะไรคะที่เขาไม่ให้ตังค์เราเนี่ย บอกว่า
พอพองานนี้เสร็จก็ให้
บอกนี่ตลอดบอกว่าอาทิตย์หน้าไม่ให้แต่ว่าพรุ่งนี้
พอถึงพวกนี้ก็พอเข้าไปถามก็บอกว่า
ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกยังไม่ได้ไปกดตังค์
เดี๋ยวก็โอนให้ด้วยข้าก็เอาไว้บัญชีไปให้ไม่โอน
ถึงตอนนี้ค่ะ กอดถูห้องทั้งหมด
เราทำให้หมดแล้วครบ ครบไม่ไม่ไล่เดือนที่สี่เดือนที่
ห้าเดือนที่หกถึงตอนนี้ เพิ่งให้ค่าห้าพัน
น่าเห็นใจนะน้ำมนต์คนงานบอกว่าพอไปบอกเจ้าบ่าวเจ้าสาวว่า
ออแกไนซ์ไม่อยู่แล้วเขาร้องไห้กันเลยอะ เนี่ยน้ำมนต์ก็บอกว่าที่ผ่านมาตัวเองก็ตั้งใจทำงานให้เต็มที่นะคะ อืม
ทำงานให้ก็อยากได้ค่าตอบแทนตามที่ตกลงกันไม่คิดว่าจะมาเบี้ยวเงินแบบนี้
หลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้เงินคืนหรือเปล่า ถ้าแจมกับกรกลับมาเอาของที่ทิ้งไว้ ครับ
ก็เดี๋ยวจะทวงเงินค่าจ้าง ถ้าไม่ได้เงินก็จะไปแจ้งเจ้าของบ้าน อืม
ไม่ให้มาขนของออกจากบ้านไป นี่ ใช่ต้องเจอพี่น้ำมนต์หน่อย เออ เอาเอาสิ ครับ
นี่ค่ะ ส่วนคุณป้าเจ้าของบ้านค่ะก็ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราอะนะคะ
ก็บอกแค่ว่าหลังหลงเชื่อแจมกับกรไปเนี่ย
ให้มาเช่าที่สำหรับจัดงานแต่งงานทำสัญญาเอาไว้ตั้งแต่กลางปีที่แล้ว
ว่าเขาจะจ่ายค่าเช่าเดือนละสามหมื่นบาทตอนแรกเจ้าของบ้านก็คิดว่าเออ
มันน่าจะดีแต่ไม่คิดว่าเขาจะไปเชิดเงินลูกค้าบ่าวสาวไปแบบนี้
ส่วนตัวก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาค่าเช่าก็ไม่เคยจะได้ตรงตามเวลาหรอก
ครับ ค่าเช่าเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมเดือนเนี้ย
ก็ยังไม่ได้แล้วก็คิดว่าก็คงไม่ได้แน่
จะหมดสัญญาแล้วไง คิดว่าไม่น่าจะได้แล้ว
สิ้นเดือนธันวานี้หมดสัญญาแล้ว
ก็หมายความว่าเดือนที่แล้วกับเดือนนี้ก็คงไม่ได้เงินอะ
แสดงว่าคู่นี้คงเช่าแล้วก็พาคนมาดูใช่ไหม
เวลาก็ไปเชิดเงินเขาไม่รู้จะมีรายอื่นอีกหรือเปล่าด้วยนะ
เจ้าบ่าวบอกกับเรานะครับบอกว่าหลังเกิดเรื่อง
ตอนนี้แจ้งความไปแล้วนะครับที่สพปลายบางจังหวัดนทบุรี
ท้องที่เกิดเหตุนะครับวันพรุ่งนี้จะไปติดตามความคืบหน้าทางคดีอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ได้ปรึกษากับทางญาติญาติว่าเดี๋ยวจะปรึกษากับทนายความ
ว่าจะฟ้องร้องเป็นคดีอาญาหรือคดีช่อกงแบบไหนได้บ้าง
จะได้ดำเนินคดีอ่าจะได้ไม่ไปทำกับใครอีก ค่ะ